แต่ว่าที่ยังจับไม่ได้แล้วก็หวังว่าคุณคุณตำรวจเนี่ย จะสามารถตามจับจนได้นะครับ ค่ะ
โจรแสบรายนี้นะครับมาปล้นบ้านรวดเดียวห้าหลัง สองหมู่บ้าน โอ้โห
โอ้โหมันแสบมากร้ายกาดจริงเจ้าโจรกลุ่มนี้นะครับ
นี่คือบ้านที่โดนโจรงัดเข้าไปนะเข้าไปตรวจสอบความเสียหาย
บางประกงจังหวัดฉะเชิงเซาครับไปตรวจสอบเหตุคนร้ายครับ
งัดบ้านในซอยสามสิบห้าหมู่บ้านศรีเทพไทยหมู่สองตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ก็เป็นบ้านของคุณอนุชิตบุญชู
จุดเกิดเหตุเพราะว่าเป็นบ้านปูนสองชั้นบริเวณข้างบ้าน
พบว่าคนร้ายพังเหล็กดัดบริเวณหน้าต่าง
ก่อนที่จะเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินและได้ไปหลายรายการ

หนึ่งกระบอกพระเครื่องเลี่ยมทองเงินสดรวมมูลค่าหลายแสนบาท
และนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดภายในหมู่บ้าน
จอดรถปุ๊บเดินดูลาดเหลาแต่ละบ้านแต่ละบ้าน

ดูให้แน่ใจว่าเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่
พอเห็นว่าแน่ใจแล้วทำไงปีนบ้านเข้าไปลงมือก่อเหตุนะครับ
อย่างที่บอกฮะไม่ใช่แค่บ้านหลังเดียวหรือว่าหมู่บ้านเดียว
จัดไปสองหมู่บ้าน แล้วก็ป้นบ้านไปห้าหลังคารวดเลยนะครับ
เพราะว่าพบว่าที่ซอยสามสิบเก้าก็มีบ้านที่อยู่ติดติดกัน
โดนคนร้ายงัดเข้าไปขโมยทรัพย์สินภายในบ้าน
แล้วก็มีของมีค่าศูนย์หายไปหลายรายการเหมือนกัน
ส่วนที่บอกว่าอีกหนึ่งหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านอะไรก็คือหมู่บ้านบ้านสวยน้ำใสเฟสสาม
ก็ถูกงัดบ้านเข้าไปขโมยทรัพย์สิน
ซึ่งคนร้ายต้องบอกเลยนี่ระดับมืออาชีพนะ
เคยก่อเหตุมาก่อนแน่ไม่น่าจะเป็นการปล้นครั้งแรก
เพราะว่าทำได้มากขนาดนี้ถึงห้าหลังในวันเดียว
ตอนนี้ทางตำรวจเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อตามล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
แล้วดูแล้วไม่น่าจะก่อคดีคนเดียว
ใช่มีผู้ร่วมขบวนการแน่นอน
ฝากทางตำรวจนะครับเพราะว่าคุณตำรวจยังไงซะ
เขามีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วมันไม่ใช่แค่ในหมู่บ้าน
ทางที่คุณเข้ามาเดี๋ยวนี้แทบจะทุกหัวมุมในประเทศไทย
มันมีกล้องวงจรปิดตามได้